ช่วงนี้ตีพุงรอ เอามากันที่เรื่องราวของของกินกันหน่อย ของกินมาแล้วดิฉันไปล้างท้องมา
ของอร่อยเพียบในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าช่วงนี้ข่าวแรกไปดูเรื่องนี้กัน
หน่อยเรื่องของรายได้เสริมเกี่ยวกับของกินนี่แหละครับช่วงหน้าฝนแบบนี้ฝนมาเขาก็บอกว่าจับตั๊กกะแตนขาย
ผูกโบทัดดอกจำปา เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดนครพนมครับ
จะหนีไหมคะ ตะกะแตนมันไม่หนีหรอกถ้าร้องอะแต่ถ้าเดินไปจับแบบนี้นะโอ้

โอ้โหนี่แหละกลางค่ำกลางคืนนะครับ
ชาวบ้านในหมู่บ้านหนองบัวตำบลปลาปากอำเภอปลาปากจังหวัดนครพนมเนี่ย
ใช้เวลาช่วงกลางคืนครับพากันนำลูกจูงหลาน
พร้อมกับไฟฉายครับออกไปส่องจับตั๊กกะแตนที่อาศัยอยู่ในต้นไม้ริมถนน
และป่าตามทุ่งนาก่อนที่จะนำมาคั่วทอดขายโอ้สร้างราย ได้อย่างดีเลยนะ อืม ค่ะ
ในช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับก็จะมีตั๊กกะแตนจำนวนมากที่หนีน้ำท่วมออกมา
กัดกินยอดย่าอ่อนและใบไม้ที่แตกยอดใหม่
เขาบอกว่าการจับในช่วงนี้นะครับสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านวันละสี่ถึงห้าร้อยบาท
บางรายเนี่ยได้เป็นพันนะครับเป็นอาชีพเสริมแล้วก็สร้างรายได้ในช่วงหน้าฝนเป็นอย่างดีครับ
ชาวบ้านเนี่ยนะพอ เขาบอ กว่าจับมาเนี่ยนะนี่เลยเอามาวางไว้บน บนกระทะแบบนี้นี่ นี่นี่ บนกระทะค่ะ
โอ้แล้วก็คั่วครับคุณผู้ชมครับแล้วก็เสร็จแล้วเนี่ย
รายก็ไปนำส่งขายให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่มารับซื้อ
บางรายก็จะนำไปคั่วทอดอย่างที่เห็นนะครับ ก่อนที่จะนำไปวางขายจานละ สามสิบถึงห้าสิบ บาทครับ ค่ะ อื
มันไม่ใช่ตัวเล็กนะครับมันตัวใหญ่พอสมควรเลยประมาณเท่านิ้วก้อย

ที่เหลือก็ทอดกินกันด้วยล่ะ นอกจากคั่วแล้วนะครับไม่ใช่คั่ว
โอ้โห ใส่เกลือใส่พริกไทยหยอดซีอิ๊ว
ไหนคุณบอก ไหนคุณบอกไม่เคยกิน เหรอ ไม่เคยใช่ไหม อร่อยใช่แหละ จำเขามา เคย ดูเวลาเขาขาย ไม่เคยทานหรอก ถ้าซื้อมาฝากก็ได้ขอบคุณมาก
ไม่เคยทานแต่พอเจอ พ่อค้าทีไรก็เอาไม่เคยทาน
ถุง ใส่พริกไทยด้วยนะคะ
คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยววันนี้ช่วงนี้จะพาไปดูเมนูก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์อีกเช่นเคย
แต่ว่ามันไม่ธรรมดาเพราะว่าแต่ละช่วงที่เรานำมาเสนอไม่เคยธรรมดาแน่นอน
ในช่วงวันแม่ สิบสอง สิงหาคมนี้คุณผู้ชมค่ะ
ใครลูกท่านไหนที่พาคุณแม่ไปทานทานฟรีไปเลยสำหรับร้านนี้ค่ะ
ไปกันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยค่ะ
วันแม่นะคะลูกพาคุณแม่ไปทานฟรีชามยักษ์เลย

ร้านนี้แหละก๋วยเตี๋ยวรุ่งอรุณชามยักษ์นะคะ
เปิดขายอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ใกล้กับเทศบาลเจ้าเจ็ดบ้านน้องบัวหมู่สาม
ตำบลบ้านแถวอำเภอเสนาของนายเฉลียวบำรุงญาติอายุห้าสิบปี

พากันไปชิมก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์ที่ว่านี้คุณค่ะ

ดูเลยเจ้าของร้านเขาเล่าว่าร้านนี้เปิดมาได้สามเดือนแล้วนะ
ภายใต้แนวคิดที่อยากทำก๋วยเตี๋ยวชามยักษ
เนื่องจากว่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขาขึ้นชื่อเรื่องของก๋วยเตี๋ยวถูกไหม

และก็ต้องการให้ลูกค้าที่มาเป็นครอบครัว

เพียงชามนี้ชามเดียวคุณค่ะ ราคาถูกนะ เก้าสิบเก้า บาท

แต่ว่ามันทานได้ทั้งครอบครัว

ใส่ในชามขนาดใหญ่ที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางของชามเนี่ย

ซึ่งในชามนึงนะคะจะใส่เส้นครึ่งกิโลกรัม
เนื้อหมูตับกากหมูลูกชิ้นอย่างละหนึ่งขีด
ใส่ไปแบบเน้นเนื้อเลย
ด้านหน้าร้านนะคะยังมีชามปูนปั้นขนาดใหญ่
ค่ะเอาไว้ให้ลูกค้าได้มีการถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกด้วยนะคะเดี๋ยวไป
ฟังเสียงแม่ค้ากันหน่อยสิ เป็นชามยักษ์เนี่ยเก้าสิบเก้าบาทชามชาวประมาณสักสิบสอง เซนได้ เส้นผ่าศูนย์กลางสิบสองเซนก็ คือ ในชามเนี่ยจะมี เส้นผ่าศูนย์กลาง
คุ้มอะจะมีเส้นประมาณครึ่งโล
แล้วก็ หมูขีดหนึ่งตับขีดหนึ่งแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็โดยมากกากหมูเราจะเจียวกันเอง

แม่ค้าเสียงแมนมากเลยคุณ

พ่อค้าเนอะที่ฉันบอกว่าแม่ค้า
และในวันที่ สิบสอง สิงหาคมซึ่งเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ
ทางร้านเขามีการจัดโปรโมชั่นพิเศษให้กับลูกค้า
ก็คือถ้าลูกพาคุณแม่ตั้งแต่อายุหกสิบปีขึ้นไป
มากินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านจะได้กินก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์แบบฟรี
พร้อมกับขนมหวานอีกหนึ่งถ้วยไปเลยจ้า

ช่วงนี้เทศกาลวันแม่ไปแบบคุ้มค่าจริง

เพราะว่าคุณแม่คงทานไม่หมดหรอกนะมันใหญ่มาก
เราก็ไม่ต้องจ่ายตังค์เราก็ไปกินฟรี

ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยแต่เราเสียค่ารถแค่นั้นเอง
คุณแม่นี่นะก็คงจะได้อิ่มน้ำสำราญด้วย
ใช่แล้วค่ะแล้วก็มีจานล่อนกลับบ้านมาด้วย

โอ้โหว่างเว้นจากการทำนาน
ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็ไปจับแย้

เดี๋ยวจะพาไปขุดรูไปเจาะรูหาแย้กัน
โอ้โหเขาบอกว่าสนุกสนานเลยทีเดียว

แล้วไปติดตามกันหน่อยครับ
วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาชิมรสชาติอาหารอีสาน
เมนูเด็ดของชาวจังหวัดสุรินทร์

เมื่อมีเวลาว่างจากการทำนา
ระหว่างรอฝนที่ตกลงมาในนาข้าว
ชาวบ้านที่นี่ก็จะรวมตัวกัน

พากันเดินไปตามริมคันนา
เพื่อขุดหาเจ้าตัวแย้สี่ขาตัวนี้ล่ะค่ะ

หน้าตาของมันดูไม่น่ารับประทานสักเท่าไหร่

ชาวบ้านที่นี่ถึงได้ชอบชอบรับประทานกันจัง

ชาวบ้านบอกว่าก็เพียงแค่สังเกตรูตามพื้นดิน
หากมีลักษณะกลมรีหรือมีร่องรอยการมุดลงไปในดินของเจ้าตัวแย้ตัวนี้
ชาวบ้านก็จะใช้เสียมขุดขุดขุดลงไป
ด้วยความลึก ห้าสิบ เซนติเมตร
ซึ่งในแต่ละวันชาวบ้านจะจับได้ถึงเกือบยี่สิบตัวต่อวันเลยค่ะ
โอ้โห เยอะมากเลยทีเดียว
ก่อนจะนำไปประกอบอาหารตามความชอบ

โอ้โหหลังจากที่ใช้ เวลา ขุดประมาณห้าถึงสิบนาทีเลยนะครับนี่ ตัว เบลอเลย

นี่ครับแย้ที่หาขุดได้เมื่อกี้นี้นะครับ
สำหรับเมนูอาหารที่ชาวบ้านที่นี่ชอบทำก็คือ
การนำตัวแย้ไปย่างในเตาถ่านร้อนแบบนี้ล่ะค่ะ
ก่อนจะนำไปผ่าท้องทำความสะอาด
และนำไปทำเมนูลาบแย้
ที่ว่ากันว่าเป็นเมนูรสเลิศอร่อยเด็ด
จากนั้นก็จะสับตัวแย้ให้ละเอียด
แล้วนำไปคลุกเคล้ากับต้นหอมขาตะไคร้

ตำละเอียดคลุกเคล้าให้เข้ากัน
โรยด้วยผักชีหรือผักชีฝรั่งตามชอบ
ตามด้วยข้าวคั่วตำละเอียดน้ำมะนาวเพียงเท่านี้
ก็จะได้ลาบแยะอาหารเลิศรส
เมนูเด็ดของชาวอีสานแล้วเด้อค่ะ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน

จะพาไปที่ร้านร้านนี้เขาบอกว่าบรรยากาศนี่
สนุกสนานมากเต็มไปด้วยซุปเปอร์ฮีโร่
เต็มไปหมดเลยจริง อันนี้มันตัวอะไร เดี๋ยวเปลี่ยนชุดรอ
อันนี้ตัวแย้ ตัวแย้เมื่อสักครู่
คุณผู้ชมแต่ที่ร้านนั้นก็คือร้านเทอริสฮิล
ซุปเปอร์ฮีโร่เต็มไปหมดและที่สำคัญ
นี่ร้านอาหารเขาอร่อยแล้วก็อยู่ที่จังหวัดชนบุรีด้วย

เพราะฉะนั้นไปติดตามกันในช่วงของตลอดกินครับ
คุณผู้ชมครับโอ้โหวันนี้เนี่ยตลอดกินนะครับ

ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดพักรถครับคุณผู้ชมครับ
ที่บริเวณมอเตอร์เวย์สายกรุงเทพชนบุรีนะครับ
จุดหมายปลายทางของเราวันนี้จะไปที่จังหวัดชนบุรีนะครับ
ไปเจอกับร้านอาหารร้านนี้
เขาบอกว่าบรรยากาศนั้นแสนจะสนุกแถมอาหารก็อร่อย
นั่นก็คือร้านเทอร์เรสฮิลครับ
วันนี้แวะพักรถกันเรียบร้อยพร้อมที่จะเดินทางต่อแล้ว
รถก็พร้อมคนก็พร้อมเพราะฉะนั้นไปกันดีกว่าครับ

คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่
ด้านนอกของร้านนี่อยู่กับเจ้าคุณ

เขาก็บอกว่าอร่อยถูกใจอีกด้วย
เพราะฉะนั้นเราตามกันเข้าไปข้างในกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับโอ้โหต้องบอกว่าตั้งแต่ตลอดกินกันมา
ต้องบอกว่าร้านนี้เก๋ไก่สุดแล้ว
เพราะว่านอกจากจะนั่งทานอาหารบนรถหรู

ยังมีเหล่าบรรดาซุปเปอร์ฮีโร่

และตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับ
คุณว่านสวัสดีครับ

ร้าน Courage Hill ของเราเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไร

เอ่อเริ่มจากปกติอะค่ะจะทำร้านแต่งรถอยู่แล้ว
เราก็จะมีพวกแบบโมเดล มีเบาะมีอุปกรณ์เกี่ยวกับการแต่งรถอยู่แล้วเยอะอยู่
ก็เลยพอเรามีแม่ครัวก็คือจะเป็นญาติๆกับทางที่บ้านนะคะ
ทำอาหารอร่อย ก็เลยคิดว่าเอออยากจะเปิดร้านอาหารอ่าฮะ

ก็เลยเอาเครื่องแต่งรถมาบวกกับอาหารที่เรามีอยู่แล้ว

ว่ากันถึงเรื่องของอาหารนะครับ
อย่างแรกที่เราควรจะชิมคืออะไรดีเอ่ย

เมนูต่อไปนี้เป็นเมนูท้องถิ่นหากินยากมากคือส้มตำปลาทูค่ะ

เมนูนี้เป็นเมนูพิเศษนะครับ
ไม่ได้วางอยู่ตรงนี้เดี๋ยวมันจะเหาะมา
อ้าวมาแล้วนี่ไง
โอ้โหนี่คือเมนูเมนูเด็ดของที่ร้าน

เพราะฉะนั้นคนเสิร์ฟก็ต้องทีเด็ดด้วย

เป็นกัปตันอเมริกา
แกงปูใส่ลูกตำลึง
ยำหัวปลีตัวนี้ก็คือเป็นเมนูท้องถิ่นเหมือนกัน

ช่วยบอกว่าทิศทางการมาแล้วก็รวมไปถึงจุดสังเกตนะครับ

ถ้าใครมาบางแสนตอนนี้ถนนข้าวหลามก็คือเป็นถนนที่ตัดใหม่
ก็เข้ามาจากทางใหญ่แค่ประมาณ สามร้อย เมตร

เห็นบอกว่าด้านหลังของเรามีบริการรถ เอ ที วี เที่ยวชมด้วย
กัปตันอเมริการออยู่แล้วเดี๋ยวจะพาผมไปนะครับ

เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวชมกันว่าด้านหลังของเขามีอะไรบ้าง

ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณพี่โอนะครับ
พี่ว่านอีกหนึ่งคนทั้งสองคนเป็นเจ้าของร้านอยู่ที่นี่
โอ้โหพี่โอของเรานี่ดูแลดีจริง
หลังจากทานอาหารเสร็จแล้วก็มาสนุกสนานกัน
ในด้านหลังของร้านกับสวนที่มันสวยงามแบบนี้นะครับ
เพลินเจริญใจอาหารก็ดีบรรยากาศก็สุดยอดอีกด้วยนะครับ
ต้องขอขอบคุณพี่ทั้งสองท่านด้วย
ที่เอื้อเฟื้อให้กับช่วงตลอดกินของเราในช่วงนี้นะครับ
ตลอดกินของเรามาแล้วคุณผู้ชมเลยครับมาแล้วหรือยัง
เดี๋ยวเราไปเจอกันต่อในสตูดิโอครับ
ต้องบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยครบนะอาหารอร่อยบรรยากาศยอดเยี่ยม
แถมยังมีกิจกรรมสนุกให้ทำอีกด้วยนะครับ
ไปกันได้ทั้งครอบครัวเลยในช่วงวันหยุดวันแม่แห่งชาติ สิบสอง สิงหาแบบนี้

เทอเรสฮิลใช่ไหม ชลบุรีนะคะคุณผู้ชม ถูกต้อง
ช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวใครมีเวลาแวะเวียนกันไปได้นะจ๊ะ
ช่วงหน้าเรื่องราวสนุกรออยู่เดี๋ยวกลับมาค่ะ